มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยแหมอันนี้ทำผิดซ้ำซาก
คือต้องบอกว่าคนเดิมข้อหาเดิมเพิ่มเติมคือทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากได้รับการประกันตัวมานะคะ
เป็นเรื่องที่ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
วันนี้เขาแถลงการกรณีที่ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาปลอมแปลงเอกสารของแพทย์หญิงคนหนึ่ง
สมัครทำงานเป็นแพทย์นอกเวลานะคะของสถานบริการความงามนะคะหลายแห่งเลย
แล้วเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าโอ้โหเป็นคนเดิมที่เคยถูกจับคดีนี้สามครั้ง
แล้วสารสั่งจำคุกเจ็ดปีเพิ่งพ้นโทษเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็ถูกจับกลุ่มอีกเมื่อวันที่แปดตุลาคม
พอประกันตัวออกมาก็เนี่ยค่ะ ได้กลิ่นว่ามีการไปกระทำความผิดอีก
ก็เลยตามจนกระทั่งไปจับกลุ่มครั้งนี้ได้อีกนะคะเนี่ยค่ะ
การจับกลุ่มครั้งนี้มาจากการที่ตำรวจติดตามพฤติการของนางสาวนัชชานันค่ะ
แอบอ้างเอาใบอนุญาตให้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมของแพทย์หญิงคนหนึ่ง
มาใช้สมัครงานเป็นแพทย์นอกเวลาในสถานเสริมความงาม
แล้วก็เป็นการทำความผิดแบบซ้ำเดิม
ก็คือเอาเอกสารปลอมมาใช้สมัครงานนะคะที่คลินิกย่านเมืองทอง
ตำรวจพอสืบแล้วแน่ชัดก็แจ้งนะคะแพทย์แล้วก็สถานเสริมความงาม
นางสาวนัชนันไปสมัครงานมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ฉันจำได้นะเคยอ่านข่าวนี้ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
คือช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่เขาโดนจับเมื่อเดือนตุลาคม
แล้วเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมาแล้วก็ทำแบบเดิมเลยนะคะ
ล่าสุดก็เลยเข้าไปจับกลุ่มตัวนางสาวนัชนันตอนที่เขามาสมัครงานนะคะ
ก็รับสารภาพค่ะบอกว่าใช้วิธีการก็คือไปโพสต์รับสมัครแพทย์
ประมาณว่าเราจะเปิดสถานเสริมความงามแพทย์คนไหนสนใจก็มาสมัครกับเรา
แล้วเขาก็จะเลือกนะคะเลือกใบสมัครของแพทย์ที่ดูเข้าท่า
ตัดต่อเป็นรูปของตัวเองเข้าไป เอาหลักฐานคนอื่น
เอาหลักฐานคนอื่นที่เป็นแพทย์จริงจริงอะค่ะแล้วก็ตัดต่อนะคะ
แล้วก็เอาอันนี้เป็นเอกสารของตัวเองเอาไปสมัครงานเพื่อที่ตัวเองจะได้ไปเป็นแพทย์ในสถานเสริมความงาม
อยากเป็นมากอ่ะอยากเป็นมากสามครั้งอ่ะคุณนัทพงศ์นะคะ
ครั้งที่หนึ่งเคยดำเนินคดีไปแล้วเมื่อปี สองพัน
ตอนนั้นสารพิพากษาจำคุก เจ็ด ปี ครั้งที่สองนะคะ เมื่อปี สองพันห้า
และครั้งที่สามเมื่อวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วนี่ก็น่าจะเป็นครั้งล่าสุดของเธอนะคะความผิดก็คือข้อหาเดิมเลยค่ะ
บอกเป็นข้อหาเดิมทั้งหมดลักทรัพย์เอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่น
ปลอมและใช้เอกสารปลอมปลอมและใช้เอกสารสิทธิปลอม
และช่อกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น เป็นข้อหาเดิมทั้งสิ้นค่ะ
นี่คุณผู้ชมชื่อคุณเจเนี่ยยังจำได้เลยบอกอ้าวมาสมัครอีก
ไหมคะเนี่ยดิฉันว่าคุณผู้ชมข่าวเย็นไทยรัฐ
คือคุ้นพออ่านแล้วมันเหมือนแบบข้อความเดิมเลยพฤติกรรมเขาเดิมเลยนะคะ